คุณผู้ชมค่ะแต่เรื่องนี้ไม่ต้องรอความเชื่อค่ะ
ปรบมือให้เกลียวกราวให้แม่นายของเราหน่อยดีกว่านะคะ
เพราะฉะนั้นความสวยความปังนี้นะคะแข่งกันไม่ได้จ้า
เป็นอันดับสองของคนดังในประเทศไทยประจำเดือนกรกฎาคมนี้

อันดับหนึ่งคุณผู้ชมมาวินคนเดียวแบบไม่มีใครแซงไปเลยนะจ๊ะ
และทางด้านต้นสังกัดวิกพระรามสี่ค่ะ
ด้วยการรีลันละครเรื่องปฏิวรดา
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หกปีที่แล้วเองเชื่อว่าทุกคนดูทันนะฮะ
ภาพยนตร์เรื่องบุภเพสันนิวาสสอง
เตรียมเข้าโรงฉายแล้วค่ะ
สะบัดสบายไปดูหนังกันดีกว่า

เพราะว่าอะไรได้ประกบคู่กับคู่ขวัญพี่หมื่นโป๊ปไง
คนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือความฮาแน่นอนนะคะ
งานนี้เตรียมฟินกันอีกระลอกชัวร์นะฮะ
แล้วก็แววมาอีกคุณผู้ชมว่าจริงนี้นะ
แต่ยังไม่ขอเปิดว่าเป็นเรื่องอะไร
เป็นไงหลายคนซูดปากเลยโอ้โหแค่นี้ก็การันตีได้แล้ว
นี่ยังไม่นับรวมงานพรีเซนเตอร์อีกไม่รู้กี่เท่าตัวนะ

เรียกได้ว่าถ้าหน้าจอทีวีไม่มีละครไม่เป็นไร
เพราะอะไรโฆษณายาวเหยียดเป็นหางว่าวคุณผู้ชมค่ะ
โสดยิ่งฮอตยิ่งโสดยิ่งปังนะคะ
ลักกี้อินเกมไปก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวความรักตามมาทีหลังแน่นอนค่ะ